คุณแม่หน่อยนะคิดเท่าไหร่คิดอะไรยังไงนะคะ

แต่ว่านี่ไงแม่หน่อยมาเปิดใจในรายการไปแล้ว
แต่ว่าเรายังไม่เห็นแพนเค้กออกมาพูดถึงเรื่องนี้บ้างเลย
ล่าสุดสาวแพนเค้กค่ะก็ได้เคลียร์ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
เลี้ยงดูลูกค่ะด้วยความรักแล้วก็ธนุถนอมเปรียบดั่งนางฟ้าค่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้สินสอดหนึ่งร้อยล้านอย่างที่หลายคนเข้าใจนะ
ซึ่งเจ้าตัวค่ะไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้เลย
เพียงแค่ให้สารวัตรหมีแล้วก็ครอบครัวเข้าใจสิ่งที่แม่หน่อยพูดตรงกันก็พอค่ะ
เมื่อกี้แม่จะสัมภาษณ์ด้วยเลยบอกว่าแม่ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวตอบเอง

แม่โดนแม่โดนเรียกว่าหลายอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่เนี่ยซึ่งแพนว่าแม่ทุกคนเขาก็ต้องดูแลลูกตัวเองอย่างดีที่สุดอยู่แล้วอะเนาะ
ลูกทุกคนก็ต้องเป็นเหมือนนางฟ้าของพ่อของแม่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คงเป็นเลี่ยงไปในมุมแบบนั้นมากกว่าอะไรอย่างนี้
แต่คนก็คงไปตีความกันในมุมต่างกันออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่ไม่ได้พูดเลยว่าเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็เราก็เลยเลี่ยงเป็นแบบพูดคุยกันสนุกสนานในรายการอย่างนั้นมากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่หมีก็บอกว่าพี่ก็ขำพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสเลย
แค่นี้แพนโล่งแล้วแพนรู้สึกว่าคนใกล้ตัวเนี่ย
พี่หมีเองครอบครัวพี่หมีเองเข้าใจอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าถ้าสองครอบครัวนี้เข้าใจคุยกันตลอดตลอดนี้เราก็สบายใจกันด้วยนะคะ

ประกาศไฟเขียวให้สาวแพนเนี่ยเตรียมสละโสด
นางเอกดังค่ะก็ยังคงรอเวลาที่เหมาะสมอยู่

หลายคนก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะเกิดอาถรรพ์หรือเปล่า
แพนก็ออกตัวค่ะว่าน่าจะผ่านไปได้นะคะ
ไม่ได้กลัวคือไม่ได้จะลบหลู่ไม่ได้กลัว
แต่แพนว่ามันอยู่ในเลขที่มันก็คงเหมือนแบบ
ระยะเวลามันคงพอสมควรแล้ว
การที่เราจะรู้จักกันหรือว่าจะกลับมาเป็นตัวเอง

เราก็ต้องบอกจับแขนกันแล้วก็ต้องบอกว่า
เราต้องไม่ทะเลาะกันนะเราต้องเข้าใจกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงเราก็เหมือนได้ดูแลกันมาตลอดอยู่แล้วค่ะ

ไม่ทันในปีนี้แน่นอนค่ะ ค่ะ
ยังไม่เสร็จอะยังยังทำยังทำอยู่เลยอะไรอย่างเงี้เขาก็ยังต้อง

ว่าก็ต้องมีปีหรือสองปีประมาณนี้ค่ะ
นเองเขาเวลาคบใครเขาก็บอกเวลาชัดเจนนะคะ
ว่าเดี๋ยวเรารอจบปริญญาตรงนี้ก่อน

อาจจะเป็นคู่สามีภรรยาดรในอนาคตก็ได้นะคะ ใช่แล้ว